ก็คงมีคนเข้ามานะครับ แต่ว่าที่ได้ขอร้องไปแล้วว่า
ยังไงที่นี่ก็ยินดีต้อนรับผู้มานะแต่ว่าขอให้โดยสงบนะครับ
โดยสงบแล้วก็อย่าไปคุกคามไม่ว่าด้วยวาจาหรือด้วย อาการอะไรก็ตาม
ให้สมาชิกได้มีสิทธิ์ในการ พิจารณา วาระของเขาตามปกติ
ครับ ท่านคะตอนนี้ก็มีกระแสออกมาว่าร่างของไอลอจะถูกตีตกไปนี่จะทำให้เกิดความรุนแรงทางการเมืองขึ้นมาอีกไหมอะคะท่าน ยังไม่ทราบครับต้องรอ ยังไงดุลพินิจก็ให้สิทธิ์

ถ้าแนวทางบรรยากบรรยากาศนี่คือเรื่องของพื้นที่ คงเป็นปกติ การประชุมก็เป็นไปตามปกติ
เพราะว่าเป็นการประชุมนัดพิเศษ ก็ไม่ได้บรรจุระเบียบวาระอื่นนะครับ
มีวาระเรื่องของรัฐธรรมนูญ เท่านั้นเอง เพราะนั้นคงไม่ ไม่มีนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เพราะว่าแต่ละฝ่าย กำหนดเวลาของแต่ละฝ่ายไปแล้วครับ
ผู้ชุมนุมประกาศค้างคืนนะคะการเข้าออกในช่วง การประชุม อันนี้
ก็ขอร้องเจ้าหน้าที่ก็ช่วยดูแล
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปัญหาคือขอร้องผู้ชุมนุมนะ
อย่าไปก่ออะไรที่เป็นที่เดือดร้อนกับ
เวลาของ สมาชิกเนี่ยไม่แน่นอนฮะ
เพราะว่าเวลาของ วุฒิสภาเนี่ยก็ขอ
ประมาณห้าชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงครึ่ง
แต่ว่าทราบว่าเมื่อวานมีการตกลงว่า

พยายามให้แต่ละฝ่ายได้กำหนดเวลา
เพราะว่า จะต้องไม่ต้องกังวล

นะครับ เพราะนั้นก็เหลือ

ขณะนี้ก็ แปดสิบสอง ครับ

เดิมครับแค่เปลี่ยนไปตัวเลข

ครับผม ค่ะท่านประธานคะทางผู้ชุมนุมเองก็เหมือนกับ
เรียกร้องให้มีการรับร่างร่างฉบับประช
ส่วนนี้มันการ เหมือนกับเป็นการกดดันการทำหน้าที่ของ ครับเอ่อ

แต่อย่าไปทำอะไรที่เป็นการกดดัน

อย่าให้รัฐบาลไปคุกคามอะไรเขาก็

ค่ะอย่างกรณีอย่างทางกลุ่มไทยภักดีจะไปยื่นอัยการเรื่องของเอ่อถ้าหาก
ว่าผ่านร่างสามร่างแล้วอาจจะ ผมขอ

ขอให้สภาได้มีการพิจารณาดำเนินการ